ส่วนการเก็บกระทงคุณผู้ชมเก็บกระทงที่ก็ถือว่าเป็นขยะแหละ
เป็นขยะจากเทศกาลลอยกระทงเนี่ยคุณผู้ชม
ทางกรุงเทพมหานครโอ้โหเขากว้านเก็บตั้งแต่สองทุ่มนะ
มาจนถึงตีห้าที่ผ่านมานี้คุณผู้ชม
แล้วเดี๋ยวเจ็ดโมงเช้าเขาจะอัปเดตยอดจำนวนกระทง
มาดูซะหน่อยเพราะว่าปีนี้เนี่ยทางกทมเขาแบ่งพื้นที่เก็บกระทงเป็นสามส่วนครับ
คือสำนักสิ่งแวดล้อมเขาจะเก็บกระทงในแม่น้ำเจ้าพระยา
ตั้งแต่สะพานพระรามแปดถึงสะพานพระรามเก้าเป็นระยะทาง สิบห้า กิโลเมตรครับ
สำนักการระบายน้ำจัดเก็บในคูคลองและบึงรับน้ำ
ส่วนสำนักงานเขตจัดเก็บในสวนสาธารณะและพื้นที่จัดงานของเขตครับ
โดยเวลาสองทุ่มตรงเนี่ยเจ้าหน้าที่ของสำนักสิ่งแวดล้อมก็ได้เริ่มเก็บกระทงในพื้นที่รับผิดชอบแล้ว
ในแม่น้ำเจ้าพระยา คุณชาตรีวัฒน ขจรครับรองปลัดกรุงเทพมหานคร
ก็พาไปดูปฏิบัติการจัดเก็บกระทงที่บริเวณท่าเรือสะพานพระพุทธยอดฟ้า
ท่านบอกว่าระยะทาง สิบห้า กิโลเมตรที่ต้องจัดเก็บกระทงเนี่ย
ทางกรุงเทพเขาจัดเจ้าหน้าที่ไว้ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คนครับ
มีเรือเก็บขยะสามสิบลำ แล้วก็ติดไฟส่องสว่างทุกลำนะครับ
เรือขนถ่ายแล้วก็ลำเลียงวัชพืชมีสองลำมีเรือตรวจการสองลำมีรถตรวจการ
คันแล้วก็รถบรรทุกเทท้ายเก้าคันครับ
เพื่อจะใช้ลำเลียงกระทงที่เก็บได้นะ
ไปส่งที่สถานีขนถ่ายมูลฝอยครับ
แล้วก็นำไปกำจัดที่ศูนย์กำจัดมูลฝอยสามแห่ง
ทั้งที่อ่อนนุชทั้งที่หนองแขมแล้วก็สายไหม
โดยกระทงจากวัสดุธรรมชาติเออหลังเราจะเห็นเยอะ
ก็จะถูกคัดแยกไปโรงงานผลิตปุ๋ยอินซีหนองแขม
เป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายในการฝังกลบนั่นเอง
คาดว่าทุกหน่วยงานที่รับผิดชอบเก็บกระทงเนี่ยคุณผู้ชม
เขาจะเก็บได้ก่อนตีห้าที่ผ่านมาแล้ว
แล้วก็จะรายงานจำนวนยอดจัดเก็บกระทงของปีนี้
ในเวลาเจ็ดโมงเช้านี่กี่นาทีเนี่ย สิบเจ็ดนาที อีกสิบเจ็ด สิบเจ็ดนาทีนะคุณผู้ชมฮะ เอออีกอ่า
เข้าไปดูในสื่อออนไลน์ของกรุงเทพมหานครแล้วก็
เว็บล่มฮะ เข้าไม่ได้เฉยเลย อ๋อ เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวอีกแป๊บนึงมีเวลาไง
อีกสักประมาณสิบหกนาทีแต่ถ้าเกิดว่าดูยอดของปีที่แล้ว เออ ครับ
มันลดลงเรื่อยนะคุณผู้ชมตอนปีหกสามเนี่ยเก็บได้ สี่แสนเก้า อ่าค่ะ
ใบ พอปีที่แล้วถัดมาปีหนึ่งเก็บได้ สี่แสนสามพัน ใบ อ่า
เก้าหมื่นกว่าใบมาเหลือ สี่แสนสามพัน กว่าใบแต่ดอมอย่าลืมนะ

คนก็เลยจะยังไม่เยอะ
อาจจะต้องไปเทียบเอาปีหกสองอะ

ทีนี้ครับก็มีการเก็บข้อมูลมาว่า
ปริมาณกระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติเพิ่มขึ้น
จากร้อยละ เก้าสิบหกจุดสี่ เป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดสี่หก อันนี้
อาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นแบบมีนัยสำคัญนะ

จากร้อยละ สามจุดหก ก็เหลือร้อยละ สาม
แสดงว่าการใช้กระทงโฟมก็ยังมีอยู่